ประธานวุฒิสภาท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมกิติศักดิ์รัตนวราหะ
สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานที่เคารพครับ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฉบับที่เจ็ดหรือไอลอนั้น
ด้วยความเคารพจริงๆนะฮะว่า
อยากจะสนับสนุน แต่ก็ทำใจลำบาก
ในเมื่อข้อมูล หลั่งไหลมาเต็ม ไปหมด
และอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมก็เปิดประเด็นเองว่า
ไอลอนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
ท่านชี้แจงว่าการรับเงินต่างชาตินั้นไม่สำคัญ
แต่ประเทศไทยสำคัญ
แหล่งทุนที่ไอลอรับมาจากต่างชาตินั้น
มาจากแหล่งเดียวกันกับที่ม็อบ ฮ่องกง
เป็นอย่างไรครับ ฮ่องกงเป็นอย่างไรครับ
และเรียนตามตรงว่าไอลอนั้น ตีคู่ขนานมากับม็อบ
กล้ายืนยัน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นสิบข้อสิบเอ็ดข้อ
ตรงกันกับนักการเมืองที่ถูกตัดสิทธิ์
และม็อบ ที่ก่อความวุ่นวายทุกวันนี้
อย่าปฏิเสธเด็ดขาด เพราะว่าการรับเงินต่างชาติมานั้น
น่าจะขัดพรป มาตรา เจ็ดสิบห้า ประกอบรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้น หากท่าน ยังเสนอร่างอย่างนี้มา
รับรองเลยนะครับว่า ความขัดแย้ง จะมีมากขึ้น
และอีกอย่างหนึ่ง ผมอยากจะกราบเรียนว่า
พูดกันเหลือเกิน เบื้องต้นร่างรัฐธรรมนูญไอลอก็อคติแล้ว

คือมองอีกฝ่ายหนึ่งคอสชเนี่ย
ขอให้พี่น้องประชาชน ย้อนกลับไปดูก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด

ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรชัยวัฒุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายนะครับ

เป็นการผู้อภิปรายแสดงการพูดจาเป็นการใส่ร้าย นะครับ
ซึ่งที่สำคัญก็คือการใส่ร้ายของไอลอว์

อีกทั้งยังเชื่อมโยงไปยังกลุ่มบุคคลภายนอก
ว่าเป็นผู้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับจะเกี่ยวข้อง
แล้วก็เป็นการที่ใช้เหมือนกับว่าจะต้องมีการ เป็นเป็นเป็นคนเลวร้าย
ทั้งที่ตัวไอลอนั้นเป็นผู้ริเริ่มในการรวบรวมประชาชน
แต่ท่านพูดเหมือนกับเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจของไอลอว์นะครับ
ควรจะพิจารณาดูว่าร่างไอลอนั้น

ผมเห็นว่ามีท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะครับ
นะครับจึงขอให้ท่านประธานได้โปรดเตือน
และขอให้ถอนคำพูดที่เป็นการใส่ร้ายเหล่านี้ด้วยครับ
ครับก็เป็นการกล่าวหานะครับ
ซึ่งกรรมาธิการประธานโทษผู้เสนอกฎหมายประเดี๋ยวให้เขาชี้แจงครับ

ก็เห็นว่าไปโผล่อยู่ในม็อบอยู่นะ

ก่อน ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ดนั้น เกิดเหตุการณ์ การทุจริตโครงการจำนำข้าว
จี ทู จี เก๊ รัฐบาลเสียหายหลายแสนล้าน
ไอลอไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียว
ไม่เคยไปแตะตรงนั้นแม้แต่คำเดียว
ขออนุญาตประท้วงฮะ
ท่านประธานที่เคารพกับผมชลน่านศรีแก้วเพื่อ

ประชุมร่วมรัฐสภาประท้วง
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกำลังอภิปราย

เรื่องการรับจำนำข้าว

กลับขอบคุณฮะใส่ร้ายด้วยครับ
ท่านกิติศักดิ์เรื่องจำนำข้าวถอนก็แล้วกันนะครับ
ถอนโกงจำนำข้าวครับ

ร่างแก้ไขรัฐมนูลของไอลอนั้น
หมกเม็ด ซ่อน
อาวุธลับไว้เยอะแยะมากมาย
ปิดประตูแต่ไม่ใส่กรอน
ยกตัวอย่างเช่นหมวดหนึ่งหมวดสอง หมวดพระมหากษัตริย์
หมวดหนึ่ง ปิดประตู แต่ไม่ใส่กรอน

จะเข้าบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ จะแก้ไขเมื่อไหร่ก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านหลอกใครหลอกได้
แต่สภาแห่งนี้ เป็นสภาที่ พิจารณากฎหมาย
เพราะฉะนั้นเจตนาเรามองออกว่า
ไอลอนั้น มี ความคิดที่ จะช่วยเหลือ
ดังนั้นท่านประธานครับ

มีห้าข้อที่จะ ชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นนะครับว่า
ไอลอเป็นองค์กรเอกชนที่รับเงินสนับสนุนต่างชาติ

ซึ่งรัฐมนูลนั้นห้ามทุนต่างชาติ

ร่างของไอลอว์จึงไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมาย
ร่างแก้ไขของไอลอสอดไส้กัน
การล้มล้างรัฐมนูล

คุณสมบัติของผู้สมัครสอสอรอ
แก้ไขให้ผู้กระทำผิดกฎหมาย

ผู้ติดยา ผู้ถือหุ้นสู่หุ้นสื่อ
สามารถสมัครเป็นสสรได้
พระเถรเนนชีก็เป็นได้ สี่
หากนักการเมืองและภาคการเมืองใด
ให้การสนับสนุนร่างไอลอ

สนับสนุนให้ต่างชาติแทรกแซง

การเคลื่อนไหวแก้ไขรัฐมนูล
มีการแทรกแซงต่างจาก จากต่างชาติจริง
พักการเมืองหนุนหลังม็อบจริง
ไอลอเสนอให้โละทิ้งกระบวนการตรวจสอบทั้งหมด
เช่นศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจผู้ตรวจการแผ่นดิน

องค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ย
สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ
ให้กับนักการเมืองที่โกงกิน

จึงต้องกำจัดทิ้งเสีย

หากร่างของไอรอที่เสนอต่อสภานี้